คุณผู้ชมค่ะอีกหนึ่งเรื่องอาชีพเสริมที่เราอยากจะพาไปดูในช่วงนี้
เป็นอาชีพเสริมที่แทบจะไม่ต้องลงทุนอะไรเลย

ลงแรงอย่างเดียวเพราะว่ารายได้ก็ออกมาโอ้โหดีนะ
ถ้านับเป็นรายได้เสริมในช่วงที่เราทำงานหลักแล้ว
แล้วก็หารายได้เสริมที่อยากจะมาช่วยเหลือครอบครัวเล็กน้อยนะคะ
ที่จังหวัดสุรินทร์เขาเก็บเมล็ดยางนาขาย
ที่บอกว่าไม่ต้องลงทุนเนี่ยเพราะอะไรเดี๋ยวไปดู

ก็กวาดกวาดกันอยู่เนี่ยไม่ได้ทำความสะอาดอะไรกันนะคุณ

แต่ว่าเขากวาดเงินกวาดทองกันอยู่

จริงเขาหารายได้กันอยู่เก็บเมล็ดยางนาที่หล่นมาขายนี่แหละคุณ

คือเมล็ดยางนามันจะร่วงหล่นลงมาจากต้นยางนาใช่ไหม
แล้วก็จะหล่นลงมามากในช่วงเดือนเมษาถึงพฤษภาคมของทุกปีแบบนี้

เพราะว่าต้นยางนาตอนนี้กำลังเป็นที่ต้องการของตลาดเลยนะคะ
เกษตรกรหลายคนก็หันมาสนใจเพาะปลูกกันเยอะขึ้น
เพราะประโยชน์ของต้นยางนาส่วนใหญ่แล้วใช้ในการก่อสร้างทั่วไป
ทำไม้บ้างไม้อัดอะไรอย่างนี้
แล้วก็สามารถใช้ในงานภายนอกได้ดีแล้วก็ทนทานด้วย
ส่งผลให้เมล็ดยางนามีพ่อค้าแม่ค้าต้องการรับซื้อจากชาวบ้านเยอะ
เลยทำให้ชาวบ้านพากันออกไปหาเก็บเมล็ดยางนามาขายมากขึ้น
ซึ่งพ่อค้าแม่ค้าจะมารับซื้อสัปดาห์ละครั้งค่ะ
โดยจะมารับซื้อในราคากิโลกรัมละสิบบาท
ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยวันหนึ่งชาวบ้านเขาก็จะออกไปเก็บได้ประมาณวันละสามสิบกิโลกรัม
คุณลุงคิดดูวันหนึ่งสามร้อยแล้วอะ
โอ้โหก็สามร้อยสิ ถูกต้องง่ายมากสร้างรายได้ให้กับครอบครัว
วันหนึ่งเนี่ยสามร้อยบาทอย่างนี้คุณคิดดู สบายแค่กวาดแป๊บเดียว
แล้วก็มานั่งตัดตัดเนี่ยนะ มานั่งคัดแยกนั่งตัด
เอาแค่เมล็ดยางนาเฉยอย่างนี้ไม่เห็นต้องลงทุนอะไรเลย
ตอนแรกนี่ก็นึกไม่ค่อยออกเหมือนกันแต่พอได้เห็นภาพแล้วเนี่ย
เด็กเห็นปุ๊บก็จะเอามาโยนเล่นนะ แล้วก็หล่นใส่หัว ถูกต้อง
ร้องไห้กลับบ้าน แต่ว่าเด็กสมัยนี้อาจจะไม่เคยเห็น
แต่ว่าเด็กยุคใหม่น่าจะไม่รู้จักแล้ว
ให้ดูสังเกตง่ายมันจะเหมือนอะไรนะ
คอปเตอร์ไม้ไผ่ของโดเรมอน
ตอนเด็กดิฉันคิดว่าถ้าวางแล้วจะบินได้
แล้วบินได้ไหม บินตอนไหน ได้ ตั้มลง